ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานครับเห็นชอบมาตรการของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพลังงานตรึงราคาน้ำมันทุกชนิดช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็คือวันเสาร์นี้ไปจนถึง สาม มกราคมปีหน้าโดยวันนี้ปตท.และบางจากประกาศลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์สามสิบ สตางค์ต่อลิตรครับส่วนดีเซลยังคงราคาเดิมมีผลตีห้าที่ผ่านมาแล้วนอกจากนี้ยังมีมาตรการตรึงราคา
สหุงต้มให้อยู่ที่ถังละ สี่ร้อยแปด บาทสำหรับถัง สิบห้า กิโลกรัมเป็นเวลา หนึ่ง เดือนครับคือนับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าครับ นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้มีรายได้น้อยคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ส่วนลดให้กับพ่อค้าหาบเร่คนละหนึ่งร้อยบาทเป็นเวลา สาม เดือนด้วยครับ นอกจากนี้แล้วครม.ยังอนุมัติของขวัญปีใหม่สำหรับนักช็อปครับโครง
การช็อปดีมีคืนของกระทรวงการคลังได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว โดยประชาชนสามารถซื้อสินค้าแล้วนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สี่หมื่น บาท เริ่ม หนึ่ง มกราคมปีหน้าครับ ใครจะซื้อของในช่วงสิ้นปีแบบนี้อั้นไว้ก่อนนะรอ หนึ่ง มกราคม โดยสินค้าและบริการที่สามารถนำมาใช้ลดหย่อนได้ คือสินค้าและบริการ
ทั่วไปที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มเสียแวตนะคุณผู้ชมนั่นแหละหนังสือด้วยแล้วก็สินค้า โอท็อป ที่ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนครับ การขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีสำหรับโครงการช็อปดีมีคืนจะมีผลในการยื่นภาษีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือเข้าใจง่ายๆก็คือช็อปปีหน้าก็คือปี หกหก แล้วเอาไปลดหย่อนปี หกเจ็ด นะครับ
อีกเรื่องต้องรู้ครับสำหรับคนรักอากาศหนาว คนไทยรักอากาศหนาวครับคุณผู้ชมฮะแต่อากาศหนาวมันอยู่กับเราแป๊บเดียว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย จะอ่อนกำลังลงแล้วครับ ส่งผลให้บางพื้นที่อุณหภูมิอุ่นขึ้น โดยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้า องศาเนี่ยโอ้โห ขึ้นซะเยอะ และจะเริ่มเข้าสู่โซนสีแดงหรืออากาศเริ่มร้อนนั่นเอง
โดยเฉพาะกรุงเทพในวันนี้และวันพรุ่งนี้อากาศจะยังเย็นอยู่นะแต่หลังจากนั้นจะเริ่มร้อนเริ่มร้อน
ฉะนั้นช่วงนี้ครับก็ถ้ามีเสื้อหนาวก็เอามาใส่กันอีกไม่กี่วันเดี๋ยวได้เอาไปเก็บแล้วนะฮะ